ไปเมืองลับแลอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีเขาบอกที่นี่ต้องเข้าทงเข้าถ้ำกัน ไปเลยนะครับเฮ้ย
โอ้โหดูความสวยงามซะก่อนโอ้โหเข้าถ้ำเลยเนอะบางคนอาจจะกลัวไงแต่เข้าไปที่นี่ถ้ำแห่งนี้มันดูสวยงามคุณผู้ชมครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างที่เห็นแต่ละองค์เนี่ยนะฮะหลายคนเข้าไปขอพรขอโชคขอลาบกันก็เยอะเหมือนกันที่นี่คือถ้ำแกรบตั้งอยู่ภายในวัดบุญทวี
ตำบลธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีเมืองเพชรเมืองเพชร
อะเราเห็นนะฮะในถ้ำแห่งนี้มันมีแสงสีที่สวยงาม
ในทุกมุมเนี่ยนะฮะถ้ำเนี่ยจะแบ่งเป็นโซนต่าง
ก็มีทั้งโซนพระพุทธรูปรูปปั้นของสาวลับแล
รวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้สำหรับผู้หญิงด้วย
คือแนวคิดนี้เป็นของพระครู ประภัยกิติคุณหรือหลวงพ่อจำปา
เขาลือกันว่าสาวลับแลเนี่ยนะมาในนิมิตก็คือความฝันของหลวงพ่อ
หลวงพ่อท่านจึงได้บูรณะถ้ำแกลบขึ้นมาใหม่
เน้นเลยเป็น โทน สีชมพูสี สดใส อะดูดิ เห็นไหมวันนี้ก็เลยมา เยี่ยม ถึงที่แล้วก็จะมี ทำงานเรื่อง หน้าที่ ใช้งาน
จะสว่างแล้วจะมี สีชมพู ให้ได้ เห็นกันอีกด้วย ได้ ไป พบรักกับ หญิงสาว
ก็ผู้หญิงอะเนาะก็ต้องชอบสีชมพูว่าอย่างนั้นแหละ
ชาวบ้าน นะฮะ และนักท่องเที่ยวเนี่ยมาบนบาน ศาลกล่าว กันเยอะโดย แม้ซึ่ง ประกาศ แม้ได้ไป ใน มือที่
ส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จกลับไปนะ
พอสำเร็จปั๊บก็จะมาทำบุญเลี้ยงพระซื้อชุดทงชุดไทย
มาถวายมาเส้นไหว้บ้างละให้กับสาวเมืองลับแหล่ครับ
หลายคนเห็นก็ไปคอมเมนต์นะเนาะสำหรับคลิปนี้บอกอุ้ยน่าไป
บางคนบอกสาธุบางคนบอกสวยแปลกดีเหมือนกัน

เรื่องของการทำบุญเรื่องของวัดแปลกๆที่บางทีเราก็อาจจะยังไม่เคยเห็นไม่เคยไปมาแนะนำกันนะคะ